คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องทิศ
เหนือใต้ออกตกหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยในการสร้างสิ่งก่อสร้าง
หรือว่าความรู้เกี่ยวกับโหราศาสตร์ดวงดาว
ขอให้มารวมกันตรงนี้แล้วมาช่วยกันดูข่าวนี้กับเราสองคนหน่อย
มันมีประเด็นที่ชาวบ้านนะคะเขาบอกว่า
เมนที่วัดวัดหนึ่งอาถรรพ์มากเพราะว่าไปสร้างขวางดวงอาทิตย์
เดือนนี้เลยมีคนตายแล้วห้าศพรวดเยอะมาก
ก่อนอื่นต้องขอความรู้คุณผู้ชมก่อน
คำว่าสร้างขวางดวงอาทิตย์เนี่ยต้องอาจจะต้องถามคนเก่าคนแก่

วัดที่ว่าเนี่ยคือวัดวังบัวทองนะคะ ครับ
อยู่ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ชาวบ้านบอกนี่ศพที่ห้าแล้วนะ
เสียชีวิตติดต่อกันมาห้าศพในรอบหนึ่งเดือนแล้ว

สาราแทบไม่ว่างเออสาราแทบไม่ว่างเลยครับแต่ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุนะคะ
แล้วก็เป็นคนในหมู่บ้านนี้แหละ ผู้สื่อข่าวเราเลยบอกว่า
ชาวบ้านเขาบอกว่าเมนมันอาถรรพ์ใช่ไหมเนี่ยขอไปดูเมนหน่อย
เมนที่อยู่ในวัดเนี่ยคือเป็นเมนที่มีโดมสร้างกันแดดกันฝนด้วยอยู่ติดกับสาราการประเรียนอันนี้คือโดม ครับ
เมนอยู่ไหนอันนี้ทางขึ้นเมนเห็นใช่ไหมบันไดทางซ้ายเนี่ย
ขึ้นเมนสร้างติดกับสาราการประเรียนค่ะเขาบอกว่าชาวบ้านเชื่อว่า
เมนที่มันตั้งอยู่ทางทิศใต้แล้วหันหน้าเข้าหาสาราการประเรียนเนี่ย
มันไปขวางดวงอาทิตย์หรือเปล่ามันเลยเป็นอาถรรพ์ทำให้คนตายติดกันมาห้าคนแล้ว
ไปถามพระลูกวัดกันหน่อย พระว่ายังไงพระลูกวัดวังบัวทองบอกว่า อ้าว
ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่ามีคนเสียชีวิตมากกว่าปกติจริงนะ ครับ
เดือนนี้เนี่ยห้ารายแล้วเดือนนี้ยังไม่หมดเดือนเลยนะคะห้ารายแล้ว
แล้วศพที่ตั้งอยู่ก็เป็นหนึ่งในห้าแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
บางวันอย่างที่บอกวันเว้นวันนะคะ วัดศพนี้เพิ่งจะเผาไปเอ้า อืม
อีกวันหนึ่งศพใหม่มาอีกแล้ว เมนนี้พระท่านบอกสร้างมาสิบกว่าปีแล้ว
ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ แต่มาเดือนเนี้ยที่มีคนเสียชีวิตมากผิดปกติ
ชาวบ้านเขาก็เลยกลัวกันหรือเปล่าอืมส่วนไอ้เรื่องอาถรรพ์เนี่ย
พระท่านบอกมันก็พิสูจน์ไม่ได้ บนสาราก็มีอัฐิคนตายที่ญาติยังไม่มาเอาหลายรายเหมือนกัน ครับ
แต่กลางคืนอัตมาอยู่วัดก็ไม่เห็นมีอะไรผิดปกตินะก็มีแค่หนูกับแมววิ่งไปวิ่งมา
ทำเสียงของหล่นโครงครามแค่นั้นเอง ไปถามในแดงชาวบ้าน
นายแดงว่าไงรู้ไหมคะ โอ้ยผมไม่เชื่อหรอกว่าจะเป็นอาถรรพ์เมนขวางดวงอาทิตย์อะ ครับ
อืมเมนวัดอื่นก็ขวางคือคนมันจะตายอะ

นายแดงว่าอย่างนั้นคนมันก็ตายแทบทุกวันแหละ
แถมส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมล่ะ
มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับแค่ว่าระยะเวลาหรือเปล่า

ครับ ส่วนมากก็ที่ได้มันจะอายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
เออถ้าเด็กตายบ่อยเออก็อย่างอันนี้

นี่เลยวัดใหม่เขา ฟางตะวัน เนี่ยตั้งใจเดียวกันนะไม่เชื่อขี่รถไปดู อ่าอันนี้
เรื่องแบบนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง

กำลังพยายามดูอยู่บอกว่าดวงอาทิตย์เป็นดาวเคราะห์ที่ให้ประโยชน์แก่โลก

ไม่เกี่ยวครับบ้านผมยังทำเมนขวางอยู่เลย เออ
ก็ไม่ได้มีคนเสียชีวิตมากมายอะไรนะ
บางคนบอกเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาของมวลมนุษยชาติ
เมื่อถึงอายุไขก็ต้องเสียชีวิต

นี่ก็เป็นเราเคารพทุกความเห็นที่กรุณาคุยข่าวกับเรามานะครับ